คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้มีการเผยแพร่ในโลกโซเชียล
ว่ามีกลุ่มวัยรุ่นปีนป่ายฐานเจดีในวัดมหาธาตุ
จังหวัดพระนครศรีธุยา คนก็เข้าไปเพ่งดูโอ้โห
ทำไมถึงเวลาถ่ายภาพอยากได้ภาพสวยต้องถึงขนาดปีน
ขึ้นไปบนฐานเจดีเลยเหรอเออไม่กลัวเหรอว่าเดี๋ยวอิดเอิดเขาจะเสียหาย
เป็นโบราณสถานอายุมากกว่าห้าร้อยปีนะคะ
ธรรมดาเขาบอกห้ามปีนป่ายกันอยู่แล้วถ้าถ่ายภาพถ่ายได้
แต่ว่าอยู่ในระยะที่เหมาะสมนะครับ
ปรากฏคนก็ตามหาว่าเอ๊ะแก๊งนี้เป็นแก๊งวัยรุ่นเหรอ
สุดท้ายแล้วกลุ่มคนกลุ่มนี้นะฮะเข้ามอบตัวต่อเจ้าหน้าที่
ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วนะฮะอายุ สามสิบสี่สิบ แล้วนะครับ

กลุ่มนักท่องเที่ยวชาวไทยซึ่งปีนป่ายฐานเจดีในวัดมหาธาตุ
ที่จังหวัดพระนครสิทธิยาและถูกแจ้งความเอาผิดสองข้อหา
คือปีนป่ายโบราณสถานจนอาจเป็นเหตุให้เกิดความชำรุดเสียหาย
และกระทำการในเขตโบราณสถานอันเป็นที่น่าบรังเกียจ
เสื่อมเสียต่อศิลธรรมอันดีหรือลบหลู่ดูหมินศาสนา
ได้เดินทางเข้าพบตำรวจภูทรพระนครสิทธิยาแล้วนะครับ
แล้วก็เข้าพบนางสาวสุกัญญาเบาเนิร์ด
ผู้อำนวยการสำนักงานอุทยานประวัติศาสตร์พระนครสิทธิยาเมื่อช่วงเย็นวานนี้ครับ
ซึ่งภายหลังเสร็จสิ้นการสอบสวนตำรวจเปิดเผยว่าทั้งหมด
ยอมรับผิดทุกข้อกล่าวหา
ซึ่งทางพนักงานสอบสวนจะนัดหมายส่งฟ้องศาล
ในวันพุธที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ก็คือในวันพรุ่งนี้นะครับ เมื่อวานมา เที่ยวกันเองเมื่อวาน เขา เขารับเขารับไหมว่าเขา ก็ก็รับรับนะครับว่าได้ขึ้นไปปีนป่าย ในส่วนของ เอ่อการกระทำของเขานะครับแต่
เขาก็สำนึกผิดนะครับว่าการลักษณะการปีนป่ายเนี้ยก็ไม่ถูกต้องแล้วก็ผิดกฎหมาย นะครับแล้ววันนี้ก็ให้การ กับพนักงานสอบสวน ในส่วนของการยอมรับนะครับแล้วก็สำนึกผิด
ส่วนคงจะฟ้องต่อสารประมาณวันพุธนะครับ
ต่อศาลวันพุธความผิดอัตราโทษก็อย่างที่แจ้งไว้นะครับ
ก็เป็นความผิดที่มีโทษจำคุก
อัตราโทษจำคุกหนึ่งเดือนนะครับ ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
นี่แหละครับก็โทษนะฮะจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือนหรือปรับไม่เกิน หมื่น บาทนะครับ
กลุ่มนักท่องเที่ยวทั้ง ห้า คนเนี่ยก็มีทั้งอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี สามสิบ ปี สามสิบเอ็ด ปี สามสิบสี่ ปี
ก็เข้าพบพนักงานสอบสวนแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ก็คือเมื่อวานนี้นะครับ
สารภาพบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
โดยได้มาเที่ยวอายุทยาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมานะครับ
พร้อมที่จะขอโทษสังคมและพร้อมที่จะไปขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ในวัดมหาธาตุต่อไปนะครับ
ด้านตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดพระนครสิทธิยาก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยว
ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติช่วยกันสังเกตป้ายเตือนต่างที่ติดตั้ง
อยู่ตามโบราณสถานเพื่อปฏิบัติตัวให้ถูกต้องด้วยนะครับ
คือโบราณสถานบางครั้งพอเราขึ้นไปเราก็ไม่รู้หรอกว่า
คือตรงไหนเป็นส่วนของเจดีตรงไหนเป็นส่วนของกำแพง
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นซากปรักหักพังอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะเขียนระบุไว้ว่าตรงนี้ห้ามปีนตรงนี้ห้ามขึ้น
บางคนก็คิดว่าเป็นพื้นอิดธรรมดาเหมือนพื้นทั่วไปของลานศาสนสถาน
เป็นพื้นใหม่หรือว่าเป็นพื้นที่ทำแล้วขึ้นไปได้
คนนี้เขาก็ไปยืนกันไปนั่งกันบนฐานเจดี

ฐานเจดีซึ่งมีจริงไม่มียอดแล้วมีแค่ฐานเขาอาจจะไม่รู้ไง
แต่คนวิพากษ์วิจารณ์เยอะเขาก็ยอมรับนะฮะว่ารู้เท่าไม่ถึงการนะครับ